เกิดอุบัติเหตุคือรถพุ่มพวงเนี่ยที่ขายกับข้าว
ขายของเยอะกับข้าวมาเยอะ
จอดจอดอยู่เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ
เสื้อสีชมพูชมพูใช่ไหม อ่าเนี่ยแหละ
คนเขามาซื้อกับข้าวอยู่นะครับนี่
รถกระบะ แหกมาจากถนนเลย มาชนแล้วหอบเอารถพุ่มพวงกับแม่ค้า
แม่ค้าเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ ไม่แล้วเมื่อกี้มีมีอีกคนนึง
นั่งเล่นกับหมาอยู่ด้วยโดนกวาดไปหมดเลยอะ
บาดเจ็บครับบาดเจ็บแล้วก็หมาเนี่ยตายตรงนั้นเลยนะโอ้ย
เอามาดูเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหน่าตกใจจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
นางโฉมงามทองเลิศหรือป้ารวยอายุหกสิบเก้าปี เนี่ยฮะ
คนที่จอดนะฮะ ครับคนที่จอดรถเนี่ยฮะขายอยู่เนี่ยนะฮะ นะครับ
คือเป็นป้ารวย อยู่หน้าร้านธนูการช่างบ้านดอนแก้วตะบนดอนแก้ว
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ขายขายของให้กับเจ้าของร้านนี่แหละ
คือพี่พิทักษ์ชัยหมูนินกับแฟนสาวซื้ออยู่เนี่ยฮะ พี่พิทักษ์ชัยเนี่ย
เดินเข้าไปในร้านก่อนจากนั้นแฟนสาวซื้อเสร็จก็เดินตามเข้าไป
เสี้ยววินาทีคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูรถกระบะมันมา
รถกระบะมา พุ่งตรงมาพอดีกับรถพุ่มพวงเนี่ยครับ
หนึ่งชนรถพุ่มพวงชน ป้ารวยแล้วก็ชนน้องคนเสื้อส้มเนี้ย ค่ะ โอ้ย
สังเกตไหมครับว่าน้องไม่มีแขนน้องเป็นผู้พิการ
เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนแล้ว อุบัติเหตุรถยนต์รถอุบัติเหตุ
รถยนต์อย่างเงี้เหรอ ใช่ประสบอุบัติเหตุมาแล้วจนต้องตัดแขนครับ
นี่ฮะคือรถกระบะเนี่ยลากทั้งรถพุ่มพวงทั้งป้ารวยเนี่ย
ไปไกลยี่สิบเมตรครับนะฮะป้ารวยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนนายนัทวุฒินะฮะก็บาดเจ็บคือเสื้อส้มน้องเสื้อส้มนี้
แล้วก็สุนัขเนี่ยมันตายในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุยังมีรถเสียหายอีกสามคันนะครับเพราะพุ่งเข้าไปในร้านเขาด้วย
ก็เป็นรถจักรยานยนต์หนึ่งคันรถเก๋งหนึ่งคันและรถกระบะอีกหนึ่งคันเนี่ยครับ
โอ้โหพุ่งเข้าไปสุดริมที่ประตูจริงๆ พี่พิทักษ์ชัยเล่าบอกว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเคราะห์ดีนะครับ อืม
เขากับแฟนรอดตายบุดหวิดแต่เสียใจกับป้ารวยด้วยที่ต้องมาเสียชีวิตแล้วหลานชายเขาก็ได้รับบาดเจ็บไป
หลังเกิดเหตุครับเจ้าของรถกระบะคันต้นเหตุมาแสดงตัวเป็นเจ้าของนะแต่ไม่ใช่คนขับ ค่ะค่ะ
เขาบอกคนขับคือนายจ่าโซไฟหาสันติภาพนี่นามสกุลเขา
เป็นคนงานส่งข้าวสารครับขากลับเขาบอกว่ารถมันเสียหลักจึงเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
นายจ่าโซเนี่ยอาศัยช่วงชลมุนตอนนั้นหนีไปครับแต่ก็ไปไม่รอด
ตำรวจไปติดตามตัวได้นะฮะจากที่พักของเขาแล้วเอาไปสอบสวนที่
สพสารพีนี่คือที่จาโซ ขับมา วันนี้ครับทีมข่าวลงพื้นที่ ค่ะ
โดยนายนรงบอกว่าตอนนี้ไปประกันตัวจ่าโซออกมาแล้วนะ
แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานไป
แล้วก็เสร็จเมื่อไหร่ถ้าจะเรียกพบเนี่ย
พร้อมจะพาจาโซเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไปครับ เราได้สอบถามเราได้สอบ ทางตัวคนขับนี่ทาง เราได้สอบถามเราได้สอบถามสาเหตุไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ตัวคนขับ เขาก็บอกว่าแซงรถ แต่ในกล้องอะที่มันเห็นนะมันก็ มันก็เห็นมันไม่เห็นว่ามันวุบไปอย่างนี้นะเนาะ อืมแต่ว่าทาง
เขาไม่เห็นในเหตุการณ์ครับเขาปกติเขาเขาขับรถดีนะฮะหรือว่าเขาขับมาไม่รู้กี่ปีแล้วอะครับ
มันอยู่อะสามสี่ปีแล้วอะฮะ ก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ ไม่เกิด
ไม่เคยเกิดเราเพิ่งโดนครั้งแรกก็หนักเลยอย่างนี้เลยครับแต่แต่แบบนี้เนี่ย
ทางทางร้านเราก็จะดูแลอยู่ใช่ไหมครับ

เพราะว่าวันนี้ศพเพิ่งออกจากโรงพยาบาลตอนบ่าย
ถ้าเขาจะไปก็กลัวว่าเดี๋ยวญาติเขาจะเตรียมงานกันอยู่นะฮะ
แล้วอาจจะไม่สะดวกนะครับนายพิทักษ์ชัยเจ้าของร้านธนูการช่างร้านนี้นะครับ
เล่าบอกว่าขณะนี้เนี่ยรอเจ้าหน้าที่มาประเมินความเสียหายของร้านนะ
แล้วถึงจะบอกได้ว่าค่าเสียหายของเขาที่จะเรียกร้องกับเจ้าของร้านขายข้าวสารเนี่ยเท่าไหร่
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายนัทวุฒิหลานชายนะฮะโอ้คุณผู้ชมตรงนี้อยากจะให้ฟัง
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงล่าสุดอาการปลอดภัยแต่แต่
ห่วงสภาพจิตใจน้องครับ คือสามปีก่อนย้อนไปครับคุณผู้ชม ค่ะ
คุณอรัชพรครับน้องอายุสิบเก้าตอนนั้นเคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มจนต้องตัดแขนซ้าย
ค่ะ นะฮะกลายเป็นคนพิการโอ้โหตอนนั้นกว่าจะปรับสภาพจิตใจกันได้
ใช้เวลาอยู่หลายปีแล้วครั้งนี้ต้องมาประสบอุบัติเหตุอีกครั้งเนี่ย
คือน้องกำลังจะไปเป็นตัวแทนโรงเรียนในการแข่งกีฬาคนพิการที่จะจัด
คือที่จังหวัดเชียงใหม่เร็วเนี้ยครับ โอ้
เมื่อคืนเข้าไปดูก็ ทางแพทย์เขาแจ้งว่า เอ็กซาเรย์กับสมองอะไรพวกนี้ก็
ช่วงตกใจมันพูดอะไรไม่ออกครับ อืม แล้วแล้วปัจจุบันเขาอายุเท่าไหร่น้องเนี่ย

ยี่สิบสองนะฮะ นี้ก็ไม่ได้ไปแข่งแล้วสิครับเนี่ย ครับ
ใช่ครับจะมีแข่งอีกทีวันอาทิตย์นะครับ

เขาเป็นนักกีฬาอะไรเป็นเขาเรียกว่ากีธาไอ้คว่างจักรพุ่งเหรนอะไรพวกนี้ครับ
ก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนมาจากเชียงรายครับ คุณผู้ชมครับร้อยตำรวจ
กชราวุฒิป่านขอไปครับปานเชี่ยวชาญท่าน
เป็นพนักงานสอบสวนสพสารพีเจ้าของ
คดีบอกว่าคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนนะเบื้องต้นแจ้งข้อหานาย

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

หลักฐานส่งฟ้องดำเนินคดีต่อไปครับ